คนหัวร้อนบนท้องถนนนะคะ และคลิปคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะเขาบอกว่ารถยนต์มีปัญหากับรถจักรยานยนต์ และรถจักรยานยนต์เนี่ยตามมาตามมาต่อว่า ซึ่งคนขับรถเองเนี่ยนะคะเขาก็เปิดกระจกคือแล้วก็ถ่ายไปด้วยเนี่ยนะคะ พยายามที่จะบอกว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป แต่ว่าสุดท้ายคนขี่รถจักรยานยนต์ทานโทษ

ก็บอกว่าต่างคนต่างไป
มึงลงมามึงชนรถกู ทำไมล่ะครับ เอ้าไปคุยที่สอนอ

ก็เห็นพฤติกรรมของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีนะคะ

แล้วก็มีการถกเถียงกันระหว่างคนขี่รถจักรยานยนต์กับคนขับรถยนต์

สถานีตำรวจภูทรบางปะอินสาขาย่อยสินทิวาธานี

มาพบกับนายสรุธคำหอมอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวสมุทรประการ

พร้อมรถเก๋งนิสสันสีดำ

วันนี้ตำรวจเชิญตัวมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาแบบละเอียดเลยค่ะ
คุณสรุธบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
เย็นสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
คุณสรุธทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนสาม
กำลังจะเดินทางกลับหอพักในพื้นที่อำเภอบางปะอิน

จังหวะที่กลับรถบนถนนอายุทยาวังน้อย
ช่วงนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาต่อแถวกลับรถอยู่เป็นคันที่สอง
นึกภาพตามนะคะต่อแถวอยู่เป็นคนขับเป็นคันที่สองจะกลับรถ
ส่วนรถจักรยานยนต์คู่กรณีน่าจะมาทางตรงช่องขวาสุด
แต่จังหวะนั้นค่ะมีรถบัสที่มาทางเดียวกับรถจักรยานยนต์
กำลังจะกลับรถทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เบี่ยงมาที่เลนกลาง
แล้วก็มาเจอกับเขาพอดีที่เลนกลาง
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยเบรกเอี๊ยด
และหลังจากนั้นค่ะเริ่มเบิ้ลเครื่องใส่
เพราะคงรู้สึกว่าผมไปยูเทิร์นตัดหน้าเขา
แต่จริงแล้วมันมีหลายคันเขาบอกมันมีหลายคัน
แต่เขายูเทิร์นมาแล้วคือผมยูเทิร์นไปแล้วผมไปเจอเขาพอดีนะคะ
ตอนนั้นพยายามแล้วรู้แล้วว่าต้องมีอารมณ์แล้ว
ชิดซ้ายให้คู่กรณีแซงไปแต่เขาไม่แซงค่ะ
ประกบข้างแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจ
แล้วก็เกิดตามคลิปเลยเขาบอก
พันธุ์ตำรวจเอกสมเจตแม้นบุตรผู้กำกับการสพบัง
ปะอินทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ติดตามชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ของคุณสรุธคุณสรุธนี่เป็นคนขับรถยนต์
แต่ตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อมูลจากทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ตำรวจก็คือการตามหาตัวของตำรวจเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณมีความผิดหรือไม่มี ความผิดจริงๆนักเลง จริง
แต่ต้องต้องนำตัวมาสอบสวนก่อนใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
มาคุยกันและหลังจากนี้ถึงจะทราบว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
เป็นเรื่องของคดีหรือจะเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยค่ะ
เพราะมันก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นด้วยมีเหตุการณ์หลังจากนั้นด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้อยู่ในคลิปที่เราได้เห็นนะคะก็ต้องตรวจพิสูจน์กันต่อไปค่ะ